คุณผู้ชมคะเราอ่านข่าวหลายต่อหลายครั้งนะที่มีวัยรุ่นขาโจขาใหญ่ต่าง
บุกโรงพยาบาลไปถล่มคู่อริโดยไม่แคร์แบบคนไข้คนเฝ้าหมอพยาบาล
แต่ล่าสุดมันหนักกว่านั้นค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นขายใหญ่สำรงใต้นะคะ
บุกโรงพยาบาลสองแห่งในวันเดียวกัน
โรงพยาบาลแห่งแรกเนี่ยบุกไปรุมถล่มคู่อริที่นอนรักษาตัวอยู่แหละ
แต่อีกแห่งหนึ่งสิคะบุกไปทำร้ายร่างกายทั้งหมอแล้วก็พยาบาลในห้องฉุกเฉิน
ข้อหาที่ว่าทำการรักษาช้าจนเพื่อนเขาตายคุณผู้ชมลองไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
คือพยาบาลโดนสองครั้งใช่ไหมคะ โดนสองคนแต่หมอเนี่ยครั้งเดียวคือเสื้อเหลือง ใช่ครับโดนสองโดน หมอได้ยิน
คุณผู้ชมสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือบุกเข้ามารุมต่อยหมอนะคะ
แล้วหมอที่ว่าเป็นหมอผู้หญิงด้วย

แล้วคุณเข้ามาในเออโอ้โหรอปภหน้าห้องฉุกเฉิน
เล่าเลยนะคะว่าณจังหวะตอนนั้นน่ะ
หมอหญิงกำลังปั๊มหัวใจยื้อชีวิตนายรัชพงศ์หรือว่านายคิว
วัยยี่สิบสามปีที่ถูกแทงมาที่ราวนมและหายปลาร้า
ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ว่ายื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้
ไอ้ที่เห็นบุกเข้ามาเนี่ยคือเพื่อนของคนตายเพื่อนในคิวเนี่ยค่ะ อืม
บอกว่าทำไมหมอช่วยชีวิตเพื่อนไม่ได้ช่วยช้าใช่ไหมเพื่อนเลยตาย
บุกเข้ามาต่อยหมอคุณผู้ชม ไม่พอทำลายทรัพย์สินของโรงพยาบาล
แบบเละเทะระบายอารมณ์กันไปหมดนะคะแล้วก็แยกย้ายกันหนีไป
อันนี้คือเหตุการณ์ในห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลวิพารามชัยปราการนะคะ
พอจบจากที่นี่ปุ๊บกลุ่มวัยรุ่นยังไม่จบค่ะ
บุกไปที่ห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้า
ห่างจากโรงพยาบาลแห่งแรกไม่กี่กิโลเมตร ไปแก้แค้นคู่อริที่เป็นคนแทงเพื่อนเขาจนตาย
กล้องวงจรปิดหน้าโรงพยาบาลเมืองสมุทรปู่เจ้าก็จับภาพเอาไว้ได้คุณผู้ชม
เป็นกลุ่มวัยรุ่นเกือบครึ่งร้อยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าห้องฉุกเฉินแล้วก็กรูเข้าไปในห้องฉุกเฉิน
ทำร้ายคู่อริที่บาดเจ็บจากการดวนมีดกันแล้วก็แทงเพื่อนเขาจนเสียชีวิต
มีการใช้เก้าอี้ไล่ตีแล้วก็ปลาใส่กันอย่างบ้าคลั่งนะคะ
สุดท้ายตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุค่ะทุกอย่างมันถึงจะค่อยคลี่คลายลงไปได้
ที่มาที่ไปของเรื่องราวนี้คือกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มวัยรุ่นขาใหญ่ย่านสำรงใต้เนี่ย
เขามีชื่อกลุ่มนะคะชื่อกลุ่มเด็กมหาวงมีในคิวผู้ตายเป็นหนึ่งในกลุ่ม
ไปมีเรื่องกับกลุ่มนายแจ๊คเด็กซอยโรงเหล็ก
มีปากเสียงทะเลาะชกต่อยกันแล้วก็บานปลายเป็นไล่แทงกัน
คิวถูกแทงจากบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนกลุ่มนายแจ๊คเด็กซอยโรงเหล็กเนี่ยมีสองคนถูกแทงได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ก็ไปส่งที่อีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ส่วนหญิงวัยสามสิบสี่ปีญาติของกลุ่มวัยรุ่นก็เล่าบอกว่า
กลุ่มของผู้ตายไปส่งยาในพื้นที่บ้านของญาติ

เลยเกิดเป็นการกระทบกระทั่งกันจนทำให้มันบานปลายแบบนี้
มีการข่มขู่ด้วยนะคะว่าถ้าเพื่อนเป็นอะไรไปจะกลับมาเอาคืน
แล้วก็กลับมาเอาคืนจริงแถมก่อเหตุกลางห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลด้วย

มีการส่งยากัน แล้วทีนี้เขามาส่งผ่านกันทางบ้านเรา
บุกเข้าไปที่บ้านเพื่อที่จะส่งยากัน
ทางกลุ่มของเราก็เลยไล่เขาออกมา
แล้วเขาก็ได้มีการเหมือนพยายามจะยัดยาไว้ให้
แต่ก็ทางเราก็คือไม่ได้รับแล้วก็ได้มีปากเสียงว่าได้ไล่ออกมา
จนทางกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองคนเขาก็คือขัดก็คือ แบบมีปากเสียงกันนะคะ
ฟังอย่างนี้แล้วมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของการทำร้ายร่างกายกันแล้วนะ
มันต้องขยายผลเพราะมีการอ้างถึงเรื่องของการส่งยาเสพติดด้วยนะ

นี่คือนายโกศลวัฒน์อินทุจันยงนะคะรองโฆษกอัยการสูงสุดพูดเลยบอกว่า
คดีทำร้ายร่างกายในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่ผ่านมา
พนักงานอายการยื่นฟ้องต่อสารให้ลงโทษสถานหนักและไม่รอลงอาญามาหลายสำนวนแล้วนะคะ
เพราะคุณผู้ชมขนาดเวลาสงครามต่อให้เป็นคู่สงครามกัน
เขายังรู้เลยว่าโรงพยาบาลคือจุดยกเว้น

มันควรจะเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด
แต่นี่นอกจากจะมารุมกันในโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินแล้ว
คุณทำร้ายบุคลากรทางการแพทย์ด้วย

โฆษกอายการสูงสุดพูดประโยคนี้เลยค่ะว่า

รับกรรมที่ก่อเอาไว้ได้เลย
ซึ่งคดีที่ผ่านมาสารพิพากษาเร็วและเด็ดขาดมากด้วย
ความคืบหน้าล่าสุดตอนนี้โรงพยาบาลวิพารามชัยปราการ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแถลงประเด็นเรื่องการรักษาผู้ป่วยของของ
เพื่อนกลุ่มวัยรุ่นนี้ที่เขาเสียชีวิตในคิวเนี่ย
เขาบอกว่าคนตายถูกแทงที่หน้าอกขวา
พอมาถึงเนี่ยชีพจรหยุดเต้นไปแล้วค่ะ
หมอทำการปั๊มหัวใจใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ประเมินแล้ว

พยายามช่วยชีวิตแล้วใช้เวลาห้าสิบนาทีในการปั๊มหัวใจตลอด

ถ้าเอาตามมาตรการแบบโปรโตคอลปกติของแพทย์เนี่ย
ถ้าเขาปั๊มต่อเนื่องสามสิบนาทีแล้วชีพจรไม่กลับมา
อันนั้นคือสิ้นสุดโปรโตคอลแล้วเขามีสิทธิ์หยุดทำการปั๊มหัวใจได้ด้วยซ้ำ
แต่นี่เขาปั๊มต่อเนื่องห้าสิบนาที
ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามที่กลุ่มเพื่อนของในคิวเขากล่าวหาว่าคุณหมอรักษาช้าทำให้เพื่อนเขาตาย

เพราะว่าคนที่ไปก่อเหตุก็มีการไปโพสต์ในโซเชียลเช่นเดียวกัน
กลุ่มเพื่อนของในคิวก็มีการไปโพสต์ในโซเชียลเหมือนกันนะ
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องของในคิวโพสต์รูปคู่กับในคิวพร้อมข้อความไว้อาลัย
หลับให้สบายนะไอคิวพี่รักเองเหมือนน้องแท้แบบนี้
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าเองต้องไม่ตายฟรี
อีกคนก็บอกว่าขอให้ไปสู่พบภูมิที่ดี

ใครทำอะไรต้องรับผิดชอบ
ต้องไม่มีคำว่าตายฟรีอีกแล้วนะครับ
แต่บางคนก็โพสต์ค่อนข้างจะหยาบคายคุณผู้ชม
ด่าโรงพยาบาลครับรักษาเพื่อนเขาช้ารักษาเพื่อนเขาไม่ได้
ทั้งที่โรงพยาบาลก็แจ้งแล้วว่าก็เสียชีวิตมาตั้งแต่ก่อนถึงโรงพยาบาลแล้ว
แต่เราเข้าไปตรวจสอบเหมือนโพสต์ก็จะเข้าไปดูไม่ได้นะครับ
จากนี้ชาวเน็ตบางคนก็ยังมีการโพสต์ไปถึงคุณหมอคุณพยาบาลอะไรแบบนี้
บอกว่าหมอกวนหรือเปล่านะฮะก็เลยได้จุดแทนอะไรแบบนี้
ก็เป็นฝากฝั่งของเพื่อนของผู้เสียชีวิตแหละนะครับ
ขณะที่เพจหมอชื่อดังออกมาเปิดเผยข้อความแชท
มีเพื่อนของหมอที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายออกมาอธิบาย
เพราะว่ามีความเข้าใจผิดว่าในคิวเสียชีวิตเพราะคุณหมอรักษาช้า
จริงแล้วหมอชี้แจงว่าคลำไม่เจอชีพจรตั้งแต่มาส่งถึงโรงพยาบาลแล้ว
ทุกคนคิดอยู่เสมอว่าคนไข้เนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้คุณหมอที่ถูกชกต่อยไปคุณหมอผู้หญิงสภาพจิตใจบอบช้ำมาก
หวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากนะครับ
ล่าสุดเนี่ยกลุ่มคนที่ก่อเหตุนะฮะฝ่ายสืบสวนสพสำรงใต้
ได้นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วนะฮะในบ้านพักในซอยวัดมหาวง
เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเด็กมหาวงนะครับ
อยู่ที่ตำบลสำโรงอำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการ
ได้มาสิบเอ็ดคนนะฮะเป็นทั้งชายหญิง
ในสิบเอ็ดเป็นผู้ต้องหารายสำคัญที่ปรากฏในคลิปเลย
ไปต่อยคุณหมอในห้องฉุกเฉินทั้งสองโรงพยาบาล
ก็มีนายพานุวัฒน์สุขแย้มหรือว่าในกั๊ก
อันนี้เป็นคนที่ชกคุณหมอผู้หญิงแล้วก็บุรุษพยาบาลไป
มีนายนิพนธ์วันชมหรือว่านายมินอายุยี่สิบสามปี
คนนี้ก็ชกต่อยคุณหมอหญิงเหมือนกัน
แล้วก็ในการแสงชัยหรือว่าในออมอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้ก็ไปชกเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉินนะฮะ
ของโรงพยาบาลวิพามรามชัยประการ
ส่วนที่เหลือตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันก่อเหตุในครั้งนี้
ทางด้านนายเกียรติวุฒิชาญประเสริฐอายุ ยี่สิบสี่ ปี
คุณผู้ชมจะเห็นว่าในภาพมีผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้
เป็นผู้เสียหายที่ถูกฝ่ายของในกั๊ก
พาพวกไปรุมทำร้ายในโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
บอกว่าตัวเขาไม่รู้จักฝ่ายก่อเหตุมาก่อน
เดินทางไปเยี่ยมเพื่อนที่ถูกทำร้ายที่โรงพยาบาล
ระหว่างนั้นออกไปยืนสูบบุหรี่หน้าโรงพยาบาล
จู่กลุ่มผู้ก่อเหตุมาถึงเดินเข้าไปหาเขา
แล้วถามว่ามาเยี่ยมคนที่แทงเพื่อนเขาตายใช่ไหม
ตัวเขาเองก็พยายามเลี่ยงไม่อยากจะคุยกับฝ่ายนั้น
แล้วก็โดนทำร้ายร่างกายจนมีการต่อสู้แล้วก็ชุนละมุนขึ้นมาครับ
ตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุทั้ง สิบเอ็ด รายแล้ว

กันเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและมีผู้บาดเจ็บ
และดำเนินคดีกับกลุ่มที่ยกพวกไปทำร้ายในโรงพยาบาลในความผิดฐาน
ร่วมกันบุกรุกสถานพยาบาลในยามวิการ

จนเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ

อยากให้ดูคดีแบบนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะคะ
ปลายทางกับต้นทางจริงมันอยู่ตรงไหน

คุณไม่พกอาวุธไม่พกมีดไปไล่แทงกัน

ไม่มีใครบาดเจ็บแล้วคุณเองก็ไม่ต้องมานั่งต้องโทษติดคุก

ตั้งสติกันอีกนิดนึงนะคะใจเย็นกันนะคะ
เรามีหน้าที่ที่ต้องทำเนาะทำกันให้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชม